คุณผู้ชมมาต่อกันที่สาวแต้วนัทพรกันบ้างดีกว่าโหช่วงนี้ entertain พวกเราในโซเชียลในหนักหน่วงเลยนะ
เทพเจ้าแห่งการงับปากตอนนี้ได้ฉายาใหม่นะ เทพเจ้าแห่งติ๊กต๊อกด้วย
แล้วตอนนี้ค่ะนอกจากจะเอ็นเตอร์เทนพวกเราด้วยวิธีแบบนี้แล้วนะคะ
ยังทำกิจกรรมดีกับการร่วมออกแบบโลโก้นะคะกล่องนี้แคร์คุณ
ซึ่งกล่องเนี่ยเขาบอกว่าข้างในจะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ
ส่งให้ผู้ป่วยถึงที่บ้านเพื่อลดการเดินทางเข้ามารับยาด้วยตัวเองที่โรงพยาบาล
ซึ่งสาวแต้วก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้
แล้วก็ขอส่งกำลังใจผ่านกล่องนี้ไปยังเจ้าหน้าที่และคนไข้ด้วย
พร้อมกับฝากประชาสัมพันธ์นะคะหากโรงพยาบาลไหนต้องการกล่องพัสดุ
สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเบื้องต้นตั้งใจผลิตกล่องขึ้นมาทั้งหมด ห้าหมื่น ใบ
ล็อตแรกเนี่ยพร้อมส่งแล้วจำนวน สี่พันห้าร้อย ใบนะกล่องเขากิ๊บเก๋มากนะคุณนะ
ฝากฟิล์มรัฐภูมิค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมส่งกำลังใจดีไปถึงพี่ตำรวจ
ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในช่วงนี้นะคะด้วยการนำเอาหน้ากากอนามัยแบรนด์ของตัวเองเนี่ย
ไปมอบให้เพื่อไว้ใส่ในขณะปฏิบัติหน้าที่เพราะเจ้าตัวเล็งเห็นความเสี่ยงของอาชีพตำรวจ
ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความเสี่ยงไม่แพ้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
อีกทั้งเจ้าตัวก็ขอถือโอกาสสวัสดีปีใหม่พี่ตำรวจด้วยค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ
วันนี้ผมก็มามอบหน้ากากอนามัยของแมสคิวนะครับให้กับพี่ตำรวจทุกๆคน
เพราะว่าผมเล็งเห็นความสำคัญของหน่วยงานข้าราชการไทยครับที่วันแห่งความสุขวันหยุดแบบนี้นะครับ
ทุกๆคนก็ยังต้องมาทำงานเพื่อประชาชนคนไทยกันอยู่ กลุ่มเสี่ยงที่สำคัญนอกจากคณะแพทย์นะครับ
ก็คือพี่ตำรวจทุกคนครับต้องตั้งด่านนะครับทั้งตรวจทั้งจับนะครับ
แถมอยู่เช้าอยู่กะกลางคืนมีความสุ่มเสี่ยงและเกิดความอันตราย
และตามข่าวครับตอนนี้พี่ตำรวจเนี่ยติดโควิด สิบเก้า กันเยอะมาก
ผมมองเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยนำหน้ากากนะครับ
มอบให้กับหน่วยงานของตำรวจครับเพื่อที่จะช่วยกันป้องกันนะครับ
แล้วก็เขาจะรู้ว่าพวกเราชาวไทยทุกคนเป็นห่วงแล้วก็เห็นพวกเขาทำงานพวกเราอยู่นะครับ
ความสำคัญของพี่ตำรวจทุกคนเนี่ยไม่แพ้ไปกว่าคณะแพทย์เลยนะครับ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่ตำรวจทุกคนนะครับ
อ่าตอนนี้ความช่วยเหลือก็ทยอยส่งไปนะคะพยายามกระจายไปให้ครบกับทุกภาคส่วนนะคะ
ส่งน้ำใจงามช่วยเหลือคนไทยกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับคนในวงการบันเทิง
ล่าสุดนักแสดงหนุ่มไม้พัทรเดชพร้อมกับครอบครัวลงทุนลงแรงเองเลยนะคะ
จัดเตรียมแพ็กถุงยังชีพทั้งข้าวสารอาหารแห้งของใช้
เพื่อจะจัดส่งให้พี่น้องประชาชนที่กำลังได้รับความทุกข์ยากในชุมชนคลองเตยนะคะ
อันนี้เขาแพ็คเองเลยทั้งข้าวสารทั้งของใช้ต่าง
ต้องบอกว่าเหนื่อยนะเพราะถ้าเห็นจากจำนวนแล้วเนี่ย
ปริมาณค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวกว่าจะเสร็จนี่น่าจะปวดหลังกันเลยนะ ใช่ค่ะ